มาดูความคืบหน้าคดีที่อดีตหลวงตาวัยหกสิบสี่ปีของวัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ทำร้ายสมเนรวัยแปดขวบในวัดจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
วันนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ต้องหาแล้วนะครับ

ขณะที่อาการของสมเนรนั้นวันนี้ทรงตัวครับ
แต่ก็มีข่าวที่ดีขึ้นนะครับเมื่อตอบสนองต่อการรักษา
ทำให้แม่ของเนรมีกำลังใจดีขึ้น

นายสุภาชัยบุญลักษะในวัย หกสิบสี่ ปี

เคยเป็นพระลูกวัดดอนขมิ้นอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งขณะนี้ผ้าเหลืองที่เคยครองถูกถอดออก
หลังตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายสามเณร
วัยแปดขวบห้าเดือนบาดเจ็บสาหัส
ถูกตำรวจภูธรลูกแกคุมตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เนื่องจากพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
โดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
แม้ว่าในเบื้องต้นเจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือทำร้ายสามเณรจริง
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่หากสามเณรเสียชีวิตจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
เป็นทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งระหว่างนี้เจ้าหน้าที่จึงต้องติดตามอาการของสามเณรเป็นหลัก
ส่วนอาการของสามเณรที่วันนี้ทำให้ผู้เป็นแม่ยิ้มได้บ้าง
เนื่องจากหมอบอกว่าอาการของเนรไม่ได้ซุดลงไปจากเดิม
ยังทรงตัว สามารถตอบสนองต่อการรักษาและรับยาที่แพทย์จัดไว้ให้
ตามแผนการรักษาที่เธอหวังว่าจะได้ยินเรื่องดีๆเช่นนี้
ตลอดระยะเวลาที่เฝ้าติดตามอาการของลูกชายที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
พร้อมกันนี้แม่ของเนรได้ปฏิเสธถึงประเด็นที่ถูกสังคมออนไลน์วิจารณ์
ว่าลูกชายของเธอถูกล่วงละเมิด
เนื่องจากมีรอยช้ำที่อวัยวะเพศ

รวมทั้งเรื่องการขอรับบริจาค

ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเช่นกัน

เลือดในสมองจางลงหน่อยหนึ่ง

ก็ตอนเมื่อวานน้องไม่รับยาเอง

คือสิ่งที่ว่าได้รับคือว่ามันดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
แต่สำหรับแม่นี่คือเยอะมาก

ไม่ต่างจากความรู้สึกของผู้เป็นพ่อ

ทำให้เขาดีใจมากขึ้นกว่าเดิม

ด้วยการขยับร่างกายเล็กน้อย
ขณะที่พระครูสุพัฒนกาญจนกิจ

ได้พาเนรคนเล็กวัยห้าขวบ
มาเยี่ยมเนรพี่ชายที่โรงพยาบาลด้วย
ซึ่งพยายามถามตลอดว่า
พี่ชายของเขาหายดีหรือยัง

ที่รู้สึกว่าหัวใจแทบแหลกสลาย
ไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อและแม่

เมื่อได้เห็นหลานชายในสภาพนี้
และคิดว่าปล่อยให้หลานชายอยู่แบบนี้ไม่ได้

ซึ่งเธอพร้อมที่จะดูแลหลาน

คือว่าคิดแค่นี้แหละถึง
วัดนี้จะดีแค่ไหนเราก็ไม่ไม่นั้น

เพราะถ้าเราไม่เอาร่านเราไปยังให้อยู่วัดนี้
ไปเราก็จะคิดคิดอยู่อย่างนั้น

กลัวมาก ทำใจไม่ได้
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง
ว่าอดีตหลวงตาทำร้ายเนรด้วยสาเหตุใดถึงรุนแรงขนาดนี้
จึงหวังเพียงปฏิหารที่จะทำให้เนรฟื้นขึ้นมา
บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อความกระจ่าง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน